อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดนะคะเป็นเรื่องของสองพ่อลูกชาวจังหวัดเชียงใหม่
คุณพ่อเนี่ยขับรถพาลูกสาวเดินทางมาที่กรุงเทพมหานคร

เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่เรียนดีได้เกียรตินิยม
แต่ระหว่างทางที่เดินทางมากรุงเทพ
รถไปชนเข้ากับต้นไม้เสียชีวิตทั้งสองพ่อลูกเลยนะคะ
ก็น่าเสียดายบุคลากรดีด้วยเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจสพเถินจังหวัดลำปาง
พร้อมด้วยแพทย์และหน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
บริเวณถนนพระหลโยธินขาล่องลำปางตาก
บ้านหนองบัวบนตำบลล้อมแร็ด
ภายในรถเนี่ยพบผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
คือนายรองเทพรัตนาพิพิษอายุห้าสิบแปดปี
ชาวจังหวัดเชียงใหม่สภาพศพ
ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ที่พวงมาลัยรถเลยค่ะ
และอีกศพหนึ่งคือศพของนางสาวรัฐพันธ์
รัตนาพิพิษอายุยี่สิบสองปี
ทางกู้ภัยเขาก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกจากรถ
ก่อนนำส่งชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลเถินอีกครั้ง

พบเอกสารของนางสาวรัฐพันธ์ค่ะ

เธอเป็นนักเรียนทุนของหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะ
นอกจากนี้จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการเบรกของรถเลยนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็เลยพบว่าผู้ตายทั้งสองคนเนี่ยเป็นพ่อลูกกัน
คาดว่านายรองเทพผู้เป็นพ่อน่าจะกำลังพาลูกสาวไปสอบชิงทุนรัฐบาลที่กรุงเทพ
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยคนขับน่าจะหลับในอันนี้สาเหตุแรก
หรือไม่รถก็เสียหลักทำให้มาพุ่งชนต้นไม้ที่เกาะกลางถนนจนเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
ส่วนเรื่องสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวยังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ค่ะ
ค่ะน่าเสียดายนะคะน้องเรียนเก่งใช่ไหมคะ
สอบกอพ อนาคตอีกไกลนะใช่ค่ะ ค่ะ กำลังจะมีอนาคตอีกไกลเลย